วันนี้วันสำคัญนะครับนอกเหนือจากเราจะต้องติดตามผลงานของนักกีฬาไทยในต่างแดนแล้วก็ในประเทศเราแล้วนะครับ
ก็ยังมีเรื่องราวนะครับของวันกีฬาแห่งชาติที่จะประกาศเกียรติคุณให้กับบรรดานักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในรอบปีที่ผ่านมาครับ
รางวัลเกียรติยศที่มีการพูดถึงและเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็จัดกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากโดยมีพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีนะครับ
เดินทางไปมอบรางวัล สิบ ประเภทด้วยกัน โปรเม เอริยาจุฑานุกาลนะครับ นักกอล์ฟสาวไทยก็คว้าแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ ห้า รายการในปีนี้
ว่าอยากเล่นกอล์ฟให้มีความสุขค่ะแล้วก็ตั้งใจจะแก้ไขอะไรที่ยังไม่ดีให้ดีขึ้นค่ะ
ก็คงจะเป็น คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็พระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้า
นะคะรู้สึกว่าแบบเราอยากตั้งใจทำอะไรดีเพื่อคนอื่น
แล้วก็ตั้งใจที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
รางวัลอื่นครับที่น่าสนใจทีมฟุตซอลนะครับ
ฟุตซอลชายในชุดชิงแชมป์โลกครับ
ก็คว้ารางวัลกีฬาชนิดทีมดีเด่น
หลังจากโชว์ผลงานคว้าชัยสองนัดในรอบแบ่งกลุ่มของฟุตซอลชิงแชมป์โลก
โคลัมเบียแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีม
ขณะที่พงศกรแปรยอเจ้าของสองเหรียญทอง สองเหรียญเงิน
ในวิวแชร์เรสซิ่งในพาราลิมปิกเกมที่บราซิล
ก็รับรางวัลนักกีฬาพิการชายดีเด่น
ส่วนผลงานของทีมเทควันโดแล้วก็ยกน้ำหนักไทย

ก็ได้รางวัลกันทั่วหน้าไม่ว่าจะเป็น

น้องไฟล์เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมในประเภทกีฬายกน้ำหนักนะครับ